วันสงกรานต์สำหรับคนไทยเชื้อสายมอญจะเรียกว่า สังกรานต์
หรือในภาษามอญเรียกว่า ตังวตะ ในช่วงสงกรานต์เป็นช่วงเวลาเฉลิมฉลองในเทศกาลปีใหม่
เป็นเทศกาลมงคลที่ทำให้ได้เจอกับญาติพี่น้องพร้อมหน้ากัน เพราะจะต้องมีการร่วมมือร่วมแรงกันในการจัดเตรียมอาหาร
คนไทยเชื้อสายมอนจะถือว่างานสงกรานเป็นเทศกาลงานบุญใหญ่ที่สำคัญ
ที่จะต้องมีการเตรียมอาหารทั้งคาวหวานสำหรับทำบุญถวายพระสงฆ์
รวมถึงการส่งบุญไปถึงเทวดาผีบรรพบุรุษ